นางอายหรือลิงลมเนี่ยมันไปโผล่อยู่ริมแม่น้ำปิง
คนไม่ค่อยเคยเห็นก็หยิบโทรศัพท์มาถ่ายรูปกัน

นี่แหละครับคุณผู้ชมชาวบ้านแล้วก็นักท่องเที่ยว
ครับนี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
ไปอยู่ หาดทรายทองหาดทรายทองแม่ปิงเมืองตาก

นี่แหละครับนักท่องเที่ยวก็เอาโทรศัพท์มือถือมาถ่ายรูป
เป็นที่ระทึกนะระทึกด้วยเพราะมันอยู่ข้างบน
แล้วมันอยู่บนสายไฟไงพี่ เบิร์ต หาก จู่ๆนางอายหรือลิงลมนี้ครับก็ไต่สายไฟนะครับไปหยุดที่เสาลำโพงกระจายเสียงที่ท่าน้ำริมตลิ่งแม่น้ำปิงทำตาบ้องแบ้วนะครับนะฮะบอกไร้เดียงสา
คือมีคนดูมันอยู่เยอะใช่ไหมมันคงกลัวแหละนะครับ
ก็ไต่สายไฟไปมาแล้วก็ไปซ่อนตัวที่ต้นมะพร้าวริมตลิ่ง
ชาวบ้านก็แจ้งตำรวจสพนบัวเหนือ
แล้วก็กู้ภัยบอกมาจับหน่อยเถอะ
เอาอุปกรณ์ส่องสว่างมาครับในต้นมะพร้าว
เอาอุปกรณ์ส่องสว่างมาแล้วค่อยเข้ามาจับใช้เวลานะครับ
ล้อมมันอยู่สักยี่สิบนาทีได้นะครับ
คนที่ไปมุงดูก็ลุ้นเอาใจช่วย
พอจับได้ปั๊บอบจก็ประสานนะครับ
นำส่งที่ส่วนอนุรักษ์สัตว์ป่าสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สิบสี่ตากนะครับ
ไปทำการอนุบาลไปปรับสภาพมัน
แล้วเดี๋ยวจะปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปครับ